ไปดูเหตุชิงทรัพย์กันหน่อยนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
สองแม่ลูกขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วอยู่อยู่มีคนร้ายเนี่ยนะคะ
ถีบรถจนล้มแล้วก็เข้ามากระชากสร้อยเลยนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้มีกล้องหน้ารถรถคันหนึ่งเนี่ยบันทึกเอาไว้ได้ด้วย

ทะเลาะกันแน่เลยเนี่ย เฮ้ยมันมีปืนไหมน่ะ
จับศีรษะของผู้สูงวัยซึ่งเป็นแม่อายุอนามก็เจ็ดสิบสองปีแล้วนะคะคือนางสมพิษเดโช
กระแทกเข้ากับพื้นส่วนคนขี่เนี่ยคือนางสาวชาริตราเดโชเจริญวุฒิเป็น
เป็นลูกสาวนะคะก็คือเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ลูกสาวเนี่ยโดนกระชาก
สร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทแล้วก็พระเลี่ยมทองหนึ่งองค์ไป
เจ้าของคลิปกล้องหน้ารถคือนายนพรน้อยสุภาพวัยสี่สิบแปดปีค่ะ
เขาเล่าบอกว่าเขาเห็นตอนแรกก็คิดว่าเป็นอุบัติเหตุรถชนกันที่บอกทะเลาะกันหรือเปล่า
แต่จังหวะที่รถผ่านไปเนี่ยเห็นว่าคนร้ายกำลังจับหัว
หญิงสูงอายุกระแทกกับพื้นถนนจอดลงไปดูคนร้ายก็ขู่บอกว่าอย่ามายุ่ง
จะเอาใช่ไหมแล้วเขามีปืนด้วยอืม
อยากโดนหรือไงอะไรอย่างเงี้ย พอจอดลงมาดูปุ๊บ
มันก็จับหัวผู้หญิงโขกผู้หญิงโขกแล้วก็เห็นปืน
เห็นปืนแล้วก็ไอ้มงอย่ายุ่งอยากโดนหรือไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้ตอนนั้นก็ยังไม่รู้หรอกว่าอะไรจนมันกระชากไปแล้ว
มันจากผู้หญิงแล้วพี่ช่วยด้วยกระชากสร้อยหนู เราก็จะเข้ามาช่วย
มันก็บอกมึงจะเอาอะไรประมาณเนี้ยมันก็ด่าไปอย่างเงี้ย

นางสมพิษผู้เป็นแม่ที่โดนจับเอาหัวกระแทกเข้ากับพื้นเนี่ยนะคะ
สภาพเนี่ยก็คือแขนหักไหล่หักค่ะ
ส่วนลูกสาวที่โดนขโมยพระไปเนี่ยก็บาดเจ็บตามใบหน้าและลำตัว

วันเกิดเหตุเธอบอกว่าเธอซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ลูกสาวไปทำธุระนอกบ้าน
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนตามประกบก็ไม่ได้เอกใจอะไรจนมันเกิดเหตุเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งในวันเกิดเหตุคนเห็นเหตุการณ์เยอะมากนะคะ
แต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วยเพราะว่าคนร้ายเนี่ยถือปืนอยู่
เรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกวัญชัยพิทักษ์ตันสกุลผู้กำกับการสพกบินบุรีบอกว่า
สารจังหวัดกบินบุรีออกหมายจับแล้วนะคะ
ชื่อคนร้ายก็คือนายคมสรรจันสิริอายุยี่สิบเก้าปีค่ะ
ตอนนี้รู้มาว่ากบดานอยู่ชนบุรี
สาเหตุเนี่ยนะคะภรรยาของผู้ต้องหาให้การบอกว่า

ลูกกำลังเรียนอยู่ชั้นป๑แล้วก็อีกคนหนึ่งอยู่ป๓

เบื้องต้นตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาใช้กำลังประทุษร้าย
เพื่อให้ความสะดวกแก่การลักทรัพย์หรือพาทรัพย์นั้นไป
ชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
โดยมีหรือว่าใช้อาวุธปืนหรือใช้ยานพาหนะเพื่อกระทำผิด
ก็ตามจับกันอยู่นะคะรู้ที่แล้ว
ไปทำร้ายคนอื่นไปเอาของคนอื่นมาเพื่อไปเลี้ยงลูกตัวเองมันก็ไม่น่าจะถูกต้องนะครับ